ที่เราทราบข่าวว่าผู้กำกับติดโควิดถูกไหม

แล้วคุณกระติกก็มีการพาคุณศิระพาทนาย
พาคุณพ่อมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวด้วย
อย่าบอกนะว่ากลุ่มนี้ติดโควิด
ใช่คือตอนนี้เท่าที่รู้นะอย่างวันนี้ล่าสุดเลย
คุณศิระบอกว่ามีอาการคือปวดหัวเจ็บคอมีไข้
แล้วพอตรวจปรากฏว่าคุณศิราติดโควิด
ตอนนี้คุณศิราเองก็รักษาตัวอยู่ที่บ้าน

ส่วนพ่อของคุณกติกก็แจ้งเมื่อเช้าเหมือนกัน
คุณพ่อเกียรติศักดิ์กล่อมสกุลก็บอกนะ
บอกว่าคือพ่อตรวจอันนี้คือตรวจเมื่อวานตอนเย็น
ขึ้นสองขีดแปลว่าคุณพ่อคุณกระติกก็ติดโควิด
ตอนนี้คุณพ่อกักตัวอยู่แล้วก็รักษาอาการ
อยู่ที่บ้านพักที่จังหวัดเพชรชบุรี

กับคุณพ่อของคุณกติกติดวันเดียวกันแน่

ถูกต้องเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าหลังจากที่พา
ลูกสาวไปรายงานตัวแล้วมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้ว
หลังจากนั้นก็นั่งรถคันเดียวกับคุณศิระ

ที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
นี่ไงนี่กลายเป็นว่าคุณศิระแล้วนะคุณพ่อแล้วนะ
แล้วทีนี้ต้องไปตรวจสอบดูนะคุณกติกเป็นยังไง
รอผลยืนยันอยู่ว่าจะออกมาเป็นยังไง
ว่าจะติดไหมแต่ว่าตอนนี้ค่ะเพื่อนของคุณกติกบอกเลยนะ
ว่าคุณกติกเครียดเพราะเป็นห่วงกลัว
กลัวว่าจะติดอีสเตอร์ลูกสาวด้วย
แล้วเดี๋ยวนักข่าวที่ไปวันนั้นรุมร้อมกระติกอีกเยอะแยะเลย

ว่าวันนั้นที่จ๊อปมารับทราบข้อกล่าวหา
กติกมารับทราบข้อเก่าหาใช้ห้องเดียวกัน

นักข่าวบอกว่าจ๊อปมีการไออย่างรุนแรงหลายครั้งด้วย

เพราะจริงพื้นที่เขาก็กันพื้นที่ไว้เหมือนกันเนาะ
ก็วันจันทร์พอมาแถลงข่าวแล้วเนี่ยเขามีการแบบกั้นรั้วแล้วก็ติดป้ายเลยว่า
จำกัดคนที่จะเข้ามาในสภห้ามรวมกลุ่มเกินสามร้อยคน
เดี๋ยวนี้นักข่าวไทยรัฐของเราที่ไปตามก็ต้องตรวจนะ